พูดถึงเรื่องราวของครอบครัวต้องยกให้คุณแม่คนนี้ค่ะ
หนิงปณิตาจ้ะแต่ว่าตอนนี้เธอขอพักเรื่องราวดราม่าก่อน
หันมาลุยเรื่องของงานในวงการบันเทิงแบบเต็มที่
เพราะว่าหลายคนก็รู้กันดีว่าแม่นิงเนี่ยเขาผ่านตัวเป็นผู้จัด
เรื่องใหม่แล้วบอกด้วยว่าต้องตั้งใจทำงานเดี๋ยวพ่อโน่
เป็นผู้ช่วยผู้กำกับละครครั้งแรก
นั่นก็แปลว่าพี่หนิงจะพัฒนาสกิลจากผู้จัด
ส่วนเรื่องของลูกเข้มกับมุกดาคู่จิ้นสุดฮอต
ที่พี่หนิงเนี่ยปั้นให้ดังมาเองกับมือเลยนะ
หนิงบอกว่าคู่นี้เขาไม่ทิ้งจ้ะไม่ทิ้ง
แต่ว่าที่แฟนคลับเนี่ยทั้งแซวทั้งลือว่าคู่นี้
เขาซุ่มมีการจับจองวิวากันเนี่ยจริงหรือเปล่า
แม่นิงเฉลยให้แฟนคลับฟังกันหน่อยเร็วจ้า

บอก ยังยังไม่ได้ไปสู่ขอเลย คือพี่โน่อยากให้ฝึกฝึก
ฝึกงานในตำแหน่งผู้กำกับอะไรอย่างนี้ค่ะก็
อนาคตจะเป็นภูมิกับด้วยควบไปเลย คือ
คือเรื่องของอนาคตมันก็ยังไม่แน่นอนว่าจะยังไง

มันจะว่าภาระก็ไม่ใช่แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะเรียนรู้อะไรอย่างนี้
เพราะว่าพอเวลาเราจะต้องฝึกในเรื่องของงานภาพอะไรอย่างนี้

ปุ๊บเราเราจะมองไม่เห็นแล้วเราก็อยากจะทำการบ้านตรงเนี้ย

ในเวลาที่เราจะนัดประชุมในช่วงเนี่ยจะช่วงอีกไม่กี่วัน
เห็นไหมคือพี่หนิงเป็นคนจริงจังเรื่องของการทำงานมากเลยนะ
ยังไงก็อย่าลืมนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยเป็นห่วงนะจ๊ะ